เล่นลับผู้ชายคนหนึ่งไปทำงานในสวนแต่ไปปัสสาวะใส่หลุมศพคุณยายท่านหนึ่งอายุเก้าสิบปีในป่าช้า
หลังจากนั้นหายตัวไปล่าสุดเจอแล้วไปนอนหมดสติอยู่กลางถนน
คุยไปคุยมาได้ใจความว่าไปเจอเด็กคนหนึ่งชักชวนให้ไปอยู่ด้วย ชักชวนให้ไปดูหนัง แล้วก็จำอะไรไม่ได้เลย ค่ะ ค่ะ
มารู้ตัวอีกทีก็ตอนมีคนมาปลุกนี่แหละว่าเอ้ามาอยู่กลางถนนได้ยังไง
ก็เลยช็อกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองแต่ตอนไปเจอสภาพเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
เขาชื่อว่าในแมนนะครับนะวิทูลแสนวังอายุยี่สิบสามปีแมนเนี่ยนอนสลบอยู่
ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นคือเอามาที่เถียงนาแล้ว
หลังจากตอนเช้าเมื่อวานมีชาวบ้านไปเจอนายแมนนอนอยู่กลางถนนนะ
เป็นถนนสายบ้านวังพระองค์บ้านหนองฮายที่อุดรธานีห้าง
จากจุดที่เขาหายตัวไปเนี่ยประมาณห้ากิโล
หอบกันไปนอนบนเถียงนาพัดวีกันไปนวดกันไป
และรอให้รถพยาบาลมาตรวจเช็คร่างกายก่อนที่นำตัวไปส่งโรงพยาบาล
ระหว่างนั้นชาวบ้านกับแม่ของนายแมนก็พยายามมาคุยกันกับลูกชาย
ว่ามันเป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าให้แม่ฟังสิ
แต่แมนนะคุณผู้ชมนอนนิ่งเฉยไม่พูดจาไม่ไหวติงอะไร
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับแมวเนี่ยมันเหมือนผีบางตา
ปิดปากไม่ให้พูดปิดตาไม่ให้เห็น
ก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยต้องไปจุดทูบจุดเทียนขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
แล้วก็สิ่งที่ทำลงไปก็คือโดยเฉพาะหลุมศพที่แมนไปปัสสาวะใส่นั่นแหละ
ไปที่หลุมฝังศพของศพของคุณยายอายุเก้าสิบปี
จุดที่แมนเขาไปปัสสาวะใส่ก็เลยจุดทูบขอขมาว่านี่นะ
ถ้าเกิดว่าสิ่งอะไรที่แมนทำลงไปก็มาถืออย่าถือโทษโกรธ
ความอะไรอย่างเงี้ย ตามความเชื่อของคนอีสานเขาอะนะฟังเสียงช่วงนี้หน่อยนะครับ
เด้อมาบอกกล่าว อันใดลูกหลาน แถวนี้ได้เฮ็ด บ่ดีด้วยกายวาจา หรือการกระทำ แต่ยาย แต่ย่ายอโหสิกรรมอโหสิกรรมให้ลูกให้หลาน เจ็บป่วยก็ให้ได้เศร้าอย่าได้เป็นหยังเด้อ

ยายก็สิได้ไปเกิดไปขานนำ สาธุสาธุ สาธุ
คุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ หลังจากทำพิธีเสร็จประมาณสักหนึ่งชั่วโมงกว่า ค่ะ

แมนฟื้นขึ้นมา สติกลับคืนมา เออมันแปลกเพราะว่าหลังจากที่เนี่ย อุ้ย ค่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทำพิธีนะนะฮะแล้วก็เดินทางไปทีมข่าวแล้วก็ตามไป
แล้วก็ไปคุยกับแม่ของนายแมนซึ่งแม่ของนายแมนก็เลยพาไปชี้จุดที่เถียงนาที่พานายแมนไป
แม่ของแมนเล่าแบบนี้เลยหลังจากทำพิธีเสร็จผ่านไปชั่วโมงกว่า
สติลูกชายกลับคืนมาแล้วก็พูดคุยถามกันไปแม่เล่าแบบนี้
ลูกชายบอกว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสิบขวบมาชวนให้ผมไปอยู่ด้วย
แล้วบอกว่าอยากไปดูหนังก็เลยมีการพากันเดินออกจากไร่อ้อยที่จะไปทำงานนี่แหละ
เดินไปเรื่อยเดินไปจนจำอะไรไม่ได้
มารู้ตัวอีกทีก็คือมีคนมาเรียกมาปลุกให้ลุกขึ้นจากที่ไปนอนอยู่กลางถนนนั่นแหละ
แต่ระหว่างนั้นเนี่ยจำอะไรไม่ได้เลยว่าตัวเองไปทำอะไรมา
ไปอยู่กับใครแต่ว่ารู้แต่ว่ามีเด็กพาไป
สาเหตุแม่เชื่อแบบนี้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเรื่องของผีบางตาลงโทษ
เพราะสามวันก่อนอย่างที่บอกไปว่าลูกชายเนี่ยถูกว่าจ้างให้ไปดาย่าในไร่อ้อย
ใกล้ใกล้กับป่าช้าที่มีหลุมฝังศพแต่ก่อนคือคนต่างจังหวัดอะนะ
เขาจะเอาศพผู้ตายเนี่ยไปฝังในป่าช้าในพื้นที่แบบระแวกบ้านนั่นแหละนะครับ
ปัจจุบันก็กลายเป็นพื้นที่ไร่นาไปด้วยส่วนหนึ่งนะฮะ
แล้วลูกชายเนี่ยไปปัสสาวะใส่หลุมศพที่ฝังศพร่างของคุณยายท่านหนึ่งอายุเก้าสิบปี
จนกระทั่งช่วงเย็นของวันศุกร์ที่สามที่ผ่านมา
เพื่อนบ้านบอกว่าลูกชายหายไปเจอแค่รถจักรยานยนต์จอดทิ้งอยู่ออกตามหากันคุณผู้ชม
แล้วจริงแล้วเนี่ยก่อนที่ลูกชายจะหายไปมีคนเห็นบอกว่าลูกชายลักษณะคือหน้าดำ
แล้วตาแดงเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้าสิงเหมือนไม่ใช่คนอะ
แล้วก็หายตัวไป ฟังเสียงคุณแม่เลย อ๋อ
เขาดำดำเลยเหรอดำดำแล้วตาแดงเลยก็ยังทักเขาอยู่

ก็เลยว่าอย่างนี้ผีบางตา เพราะเมื่อเช้าก็เอาข้าวเอาอะไรไปเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทาง
ดูสิคุณผู้ชม นะฮะด้านเพื่อนของนายแมนบอกเหมือนกันว่านายแมนมาเล่าอีกทีให้ฟังว่าตอนปัสสาวะอยู่เนี่ย
คือเขารู้นะเขาไปปัสสาวะใส่หลุมศพแล้วเขาบอกว่าตอนที่ปัสสาวะอยู่รู้สึกว่าเหมือนมีคนมายืนอยู่ข้าง
แล้วก็เอานิ้วจิ้มที่เอวแล้วบอกแบบนี้ มึงจะถูกหวยนะ แล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องหวยยังไง ว่า
วันรุ่งขึ้นปรากฏว่า เพื่อนของนายแมนหมายถึงว่านายแมนเองอะนะ อันนี้มาทราบภายหลังตอนที่เขาเขาตื่นมาแล้ว
ค่ะ เอาถูกจริง เขาถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวด้วย เออได้ไปสองพันนะฮะทีนี้เขาบอกว่าก็เลยมีการซื้อเหล้ามาเลี้ยงเพื่อนๆกัน
แต่สังเกตว่าเอ๊ะทำไมแมนมีอาการแปลกไม่ยอมคุยกับใครไม่เฮฮาจนกระทั่งหายตัวไป อืม
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อนออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลด้วยแหละส่วนหนึ่งเพราะว่าก่อนวันที่หนึ่งใช่ไหมฮะ
ในตัวในแมนเองเขาก็ถูกรางวัลก็เลยมาซื้ออะไรเลี้ยงเพื่อนกันไป
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นแมนก็หายตัวไปแต่ว่าตอนนี้อดีใจแล้วที่แมนกลับมา
แล้วก็อยากให้แมนนั้นไปขอขมาหลุมศพหลุมนั้นด้วยตัวเองแต่ว่าณตอนนี้ยังไม่ได้ไป
ก็คือถ้าเกิดว่าฟื้นแบบขึ้นมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเดี๋ยวจะเดินทางกลับไปขอขมาหลุมศพคุณยายท่านนี้

ก็คือเขารู้ว่ามันมีหลุมศพแต่เขาก็ยังไปปัสสาวะใส่